คุณผู้ชมฮะเคยเจอเหตุการณ์ที่จะได้เห็นแบบนี้ไหม
เวลาที่คุณผู้ชมนั่งรถบัตรรถทัวร์กลับบ้านต่างจังหวัด

แหมนึกว่าฝนมันจะไม่ลงมาในรถ
แต่ปรากฏว่าในรถก็มีฝนตกด้วยเหรอ?
ผู้โดยสารคนหนึ่งถึงขนาดต้องเอาร่มขึ้นมากาง
โอ้โหแล้วพอกางเสร็จน้ำมันกระเด็นไปใส่ผู้โดยสารคนอื่น

และทีมของเราก็ไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ด้วย
ไปดูที่เขาโพสต์กันไว้ก่อนเลยนะครับ

ดูสิน้ำมันหยดแหมะแบบนี้
จนผู้โดยสารผู้ชายคนที่โพสต์บอกว่า
ก็ไม่รู้จะทำยังไงแจ้งพนักงานแล้ว
พนักงานบอกรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะจัดการให้
โอ้โหรออยู่นานแต่ไม่จัดการสักที
ผู้โดยสารคนนี้เขาก็เลยเอาร่มขึ้นมากาง

น้ำมันหยดลงมาตรงที่นั่งบนหัวเขาพอดี
เอาร่มมากางทีนี้ผู้โดยสารข้างหลังก็บอกว่า
น้องถ้าเอาร่มมากางเนี่ยน้ำมันกระเด็นมาหยดที่คนอื่น

กลายเป็นว่าถึงแม้ว่าจะหยดหรือว่ารั่วตรงจุดเดียวนะ

เพราะว่าเอาร่มมากางตัวเองไม่เปียกก็จริงแต่คนอื่นเปียกไง
ทีนี้คนทั้งคันไม่ได้หลับได้นอนเลยคุณ

คือโดยสารรถระยะไกลด้วยนะฮะ
นี่แหละครับน้ำมันหยดลงมาแบบนี้
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับผู้โดยสารที่มีความทุกข์ความเดือดร้อน
เจอน้ำรั่วน้ำไหลแบบนี้โจ๊กแหมะแบบนี้นะฮะ

ชาวตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณทศพรเลย
คุณทศพรโชว์ตัวโดยสารให้เราได้ดูกันนะครับ
เพราะว่า วันที่สิบหกตุลาคมเวลาสักประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านาที
ไปซื้อตัวรถทัวร์จะกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดในจังหวัดมุกดาหาร
ราคาก็เจ็ดร้อยบาทขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิดใหม่
อ่าก็ขึ้นไปกะว่าจะได้นั่งบนรถทัวร์อย่างสบายใจ
เดี๋ยวกลางคืนนี้ก็หลับหน่อยพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาถึงบ้านพอดี
ไปทำบุญพอดีแต่ทีนี้ครับพอรถเริ่มออกจากสถานี
ฝนข้างนอกมันก็เริ่มตกอยู่ก็มีน้ำไหลลงมาจากช่องระบายน้ำ
หยดลงใส่หัวคุณทศพรพอดิบพอดีเลยนะฮะ
ก็เลยรีบแจ้งให้พนักงานประจำรถโดยสารทราบ
พนักงานบอกว่ารอสักครู่ครับเดี๋ยวจัดการให้
แค่นั้นหายไปนานเกือบชั่วโมง
ไม่เห็นจะจัดการให้สักทีน้ำก็หยดแหมะเอาร่มมากางแบบนี้

เขาก็เลยแจ้งไปยังเพจของบริษัทรถโดยสารคันดังกล่าว
แล้วก็ส่งคลิปให้บริษัทรถโดยสารนั้นดู
สักพักก็มีพนักงานตอบข้อความมา
บอกว่าจะแจ้งคนรถให้

เวลาผ่านล่วงเลยไปไม่มีการตอบกลับ
แล้วก็คนรถก็ไม่มาแก้ไข

มันไหลรินโจ๊กเลยนะฮะ

บังเสร็จกางเสร็จก็โดนคนอื่นอีก

โดยที่พนักงานในรถก็ไม่ได้แก้ไขอะไรให้ นะครับ
จนกระทั่งมาถึงนครราชศรีมาคุณ
มันก็กี่ชั่วโมง๓๔ชั่วโมงนะ

ฝนหยุดตกเลยเป็นโชคดีของเขา
น้ำหยุดไหลไปโดยปริยาย
โอ้ถ้าฝนไม่หยุดตกตกตลอดทางเนี่ย
คุณทศพรบอกตรูก็คงต้องเปียกไปตลอดทาง
ต้องทำใจยอมรับนะฮะ
คุณทศพรบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดแค่เขาคนเดียว
เพราะพอโพสต์เนี่ยเขาก็มีคนมาตอบเหมือนกัน
บอกผู้โดยสารคนอื่นเจอเหมือนกัน

อยากให้บริษัทเจ้าของรถและหน่วยงานที่รับผิดชอบ

อย่าปล่อยประละเลยอย่าปล่อยผ่าน
เพราะเงินค่าโดยสารที่เสียไปไม่ใช่น้อยนะคุณ
บาทจะมาให้ทนนั่งรับน้ำอยู่แบบนี้
มันไม่ไหวก็เลยถามหามาตรฐานในการให้บริการและความรับผิดชอบหน่อยนะฮะ
เรื่องนี้เขาก็คงร้องเรียนไปยังบริษัทเจ้าของรถแล้ว
พยายามที่จะแก้ไขด้วยนะครับ
โอ้โหเป็นคุณคุณจะนั่งต่อไหม

คงจะหารถแล้วก็ต่อรถคันอื่นนะคะ
ไม่ไหวจริงนี่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
เป็นไงฮะ บอกว่ารถเก่าก็ซ่อมสิ

ค่าโดยสารตั้งเจ็ดร้อยนะคะเอาเรื่องเหมือนกันนะ